ขึ้นมาที่จังหวัดสระบุรีหน่อย
ตามชาวบ้านที่เสาให้ไปดูเห็ดมือผี
เขาว่ากันว่าเห็ดมือผีเนี่ยให้โชคให้ลาบด้วยค่ะคุณ
นี่เลยหน้าตาเห็ดมือผี
ที่ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นเคยแล้ว

ถึงฤดูการของเห็ดมือผีที่จะโผล่ออกมาอารวาสอีกแล้วเหรอ?
คุณพูดเหมือนเอเลียนอารวาสอยู่เหมือนกันนะ

กลิ่นเนี่ยเบ้นคละคลุ้งไปทั่วเลย
ถูกต้องแล้วลักษณะหงิกงอคล้ายนิ้วมือ
แต่ว่ามันมีกลิ่นเหม็นชาวบ้านก็เลยเรียกเห็ดมือผีนะคะ
ลักษณะบางคนบอกเออมันก็คล้ายปลาบึกเหมือนกัน
ก็แล้วแต่จะเรียกแต่สังเกตสิแมลงวันก็มาตอม
เพราะมันมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ
ไอ้เห็ดมือผีก้อนนี้ค่ะมันโผล่ขึ้นมาบริเวณกลางสวน
ซึ่งไม่ไกลจากบ้านพักบ้านเลขที่๒๘ทับ๑หมู่๘
ตำบลต้นตานอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี
เจ้าของสวนรู้ดังนั้นต้องรีบไปดูค่ะ
นั่นก็คือคุณสมพงษ์แสงสว่างอายุหกสิบเอ็ดปี
บอกว่าเดินมาในสวนทุกวันเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเพิ่งจะได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง
ก็เลยเดินตามหาเอ๊ะมีอะไรตายหรือเปล่า
ปรากฏเตยไปมามาเจอเห็ดมือผีขึ้นอยู่

ค่ะใกล้กันเลยเพิ่งปลูกมาได้แค่สามเดือน
ค่ะมีดอกบานละสองดอกส่วนอีกหนึ่งดอกเริ่มเหี่ยวเฉา

แต่พอชาวบ้านทราบข่าวเห็นไหมคะ
เอาทูบมาปักมาขอโชคขอลาบกันใหญ่เลย
เออมามุงดูกันแบบนี้ตามความเชื่อว่า
เห็ดแปลกแบบนี้มันจะให้โชคให้ลาบ
แล้วก็ว่ากันว่ามันเป็นเห็ดที่หายากอันดับสองของโลกเลยนะ
แต่ว่าพอดูตลอดข่าวแล้วคุณจะเห็นง่ายขึ้น

หรือว่าใครเคยเห็นที่ไหนส่งมาบอกกันได้นะ
แบบนี้ก็เคยเห็นเนี่ย จุดทูปแล้วยกมือไหว้ แบบนี้คือ
ขอพรขอโชคขอลาบ เห็นบ่อยด้วย
ใช่นะส่วนวิธีการจะขอโชคแบบไหน
ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ
บางคนก็นับบางคนก็เอาเลขที่บ้านไป